ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของไข่ไก่ปลอมเขาว่าอย่างนั้นไปโผล่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
มีแม่บ้านรายหนึ่งเขาไปซื้อไข่ไก่มาจากตลาดแล้วปรากฏว่าก็มาตอกทำกับข้าว
ปรากฏว่า เขาบอกว่าสังเกตเห็นความแตกต่างจากไข่ทั่วๆไปที่เคยกิน
ก็เลยสงสัยค่ะว่าอันนี้ไข่ปลอมหรือเปล่าเนี่ยนะคะหน้าตาแบบนี้
เช้าวันนี้เนี่ย เธอก็แวะตลาดสดในอำเภอสังขะหาซื้อข้าวของในบ้าน ผ่านแผงขายไข่ไก่ในตลาด ทีนี้เห็นร้านหนึ่งขายไข่ไก่เบอร์ศูนย์ถูกมากค่ะ สิบฟองสี่สิบบาท จริงๆก็ไม่ ถูกเท่าไหร่นะสิบฟองสี่สิบนะคะ ดูแล้วก็ฟองใหญ่ก็เลยซื้อมาเลย สิบห้าฟองหกสิบบาท ตัวน้ำสีอันเนี้ยใส่โจ๊ก เลยนะ
แล้วก็ไม่ได้สังเกตอะไร แต่ทีนี้พอกลับมาบ้านจะทอดไข่กินเป็นมื้อเที่ยง
ก็ล้างไข่ที่เพิ่งซื้อมาค่ะใส่ตู้เย็นเก็บไว้
แล้วเริ่มสังเกตว่าไข่ที่ซื้อมามันมีรอยจุดสีน้ำตาลที่เปลือก ไข่ด้านแหลมมีรอยเหมือนถูกขีดข่วนเป็นเส้นๆ
เมื่อเทียบกับไข่ไก่ที่ซื้อมาก่อนหน้านี้มันก็ดูต่างกันเขาก็ถ่ายรูปเปรียบเทียบ
ตอกไข่ใส่จาน พบว่าไข่ที่เพิ่งซื้อมาไม่มีกลิ่นคาว
ไข่ขาวไม่เป็นวุ้นเหนียวแต่มีลักษณะเหลวคล้ายแป้งสีไข่ก็แตกต่างกันด้วย
เมื่อบีบเปลือกไข่ดูก็รู้สึกแตกต่าง
เปลือกไข่ที่เพิ่งซื้อมาบีบแล้วมันกรอบแตกละเอียด
แต่ไข่เก่าจะมีเยื่อที่เปลือกไข่
พอบีบแล้วเศษเปลือกก็ยังติดกันไม่กรอบละเอียดนะคะ

ทีนี้พอทอดมาเนี่ยเขาบอกกลิ่นมันก็เหมือนกับไข่เนี่ยแหละ
แต่ลักษณะไข่ขาวมันมีฟองอากาศมากกว่า

พอใส่จานมาวางคู่กันปรากฏว่า
มดเนี่ยไปรุมที่ จานไข่ ที่เชื่อว่าปลอมอันนี้เห็นได้ชัด

อันนี้เป็นคลิปที่ เขาถ่ายเปรียบเทียบมาให้ดูไปดูหน่อย ค่ะ สังเกตง่ายๆไหมครับ ไข่ ปลอมเนี่ยครับมันจะมีมดตอมเปรียบเทียบ สังเกตง่ายๆไหมครับ ไข่ปลอมเนี่ยครับมันจะมีมดตอมเต็มไปหมดเลยนะครับ
ไม่มีอะไร เงียบกริบ แม้แต่มดก็ไม่ตอม
ทั้งที่วางติดกันนะครับ
มันพิสูจน์อะไรได้บางอย่างนะครับ มันเกี่ยวไหมอ่าดิฉันก็ไม่รู้ถ้าดิฉันสังเกตแบบนี้นะดิฉันคิดว่ามัน คือทำไข่ปลอมมันยากนะคุณ ทำไข่ปลอมมาขายมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ เออนางสาวรัตนาบอกว่าอันนี้ไม่ได้โทษแผงขายไข่ไก่ในตลาดอำเภอสังขะนะแต่รู้สึกถึงความแตกต่างที่เจอแล้วอยากจะหาคำตอบค่ะ
เรื่องไข่ปลอมนี้ก็ต้องไปถามอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์ว่าไงอาจารย์

ซึ่งอาจารย์จริงเขาเคยเนี่ย
คือให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องไข่ปลอมเนี่ยมาหลายครั้งแล้ว

ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันยังไม่พบการผลิตไข่สดปลอมมาจำหน่ายเลย

สังคมออนไลน์มาแชร์ชาวบ้านพูดต่อกัน
มันอาจจะเป็นความเข้าใจผิดคิดไปเองค่ะ
อาจารย์เจษฎาบอกว่ามันไม่มีทางทำได้เหมือนขนาดนั้น

มันทำยากนะคุณมันไม่ใช่ทำง่ายนะไข่ปลอมอะ

เลี้ยงไก่ดีกว่าเดี๋ยวมันก็ให้ไข่ใช่ไหมคะ

เปลือกไข่เนื้อไข่แดงไข่ขาว
ถ้าทำได้ขนาดนี้ต้นทุนมันยิ่งสูง
ไม่มีทางมาขายแล้วเพื่อให้มันถูกลงเป็นไปไม่ได้
แล้วก็ย้ำว่าไข่สดที่อันตรายและควรหลีกเลี่ยง

คือไข่ที่หมดอายุก็คือเน่าแล้วเนี่ย
คือไข่ที่ปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์ซาโมเนล่า

มันทานไม่ได้ กลิ่นมัน ก็เหม็น เลยนะคะ เขียวๆเนาะ เหม็นๆเนาะ หรือ

มันทำให้ลักษณะเนื้อมันต่างกัน